แล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของแม่หมูแก้วจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจใช้หนี้และเป็นทุนการศึกษาของน้องหวานได้สามารถเรียนไปจนถึงชั้นปริญญาตรี

ผมเชื่อครับว่าคุณผู้ชมหลายคน
คงเอาใจช่วยแล้วก็ลุ้นไปตามตามกันว่า
อยากให้ครอบครัวนี้ได้ทุนสูงสุดเหลือเกิน
ถ้าพร้อมแล้วมาฟังเฉลยข้อแรก
เรื่องแรกที่ผมจะเฉลย
ผมขอเฉลยจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชม
ข้าวโพดเข่งนี้มีน้ำหนักกี่กิโลกรัม
กิโลกรัมสี่ตัวเลือกด้วยกันนะครับ
หกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ ข้อสามค่ะ
แม่บูแก้วเลือกตอบตัวเลือกที่สามเจ็ดสิบห้ากิโลกรัม
เรามาดูเฉลยไปพร้อมกันเลยว่าถูกหรือไม่ถูก

นะครับเราจะได้ไปลุ้นข้อต่อไป หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งแสนบาทและ
หนึ่งล้านบาทเพราะฉะนั้นข้อแรกต้องไม่ผิดนะ
เจ็ดสิบห้าถูกแล้วเพราะฉะนั้นได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
มาฟังเฉลยข้อต่อไปนะแม่นะ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องครอบครัวของเราครับ

คุณพ่อนะครับเลือกตอบเรื่องเรื่องครอบครัวของเรานะฮะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ลายมือใดต่อไปนี้คือลายมือของแม่หมู่แก้ว

คุณพ่อเลือกตอบตัวเลือกที่สองภาพที่สองซึ่งเป็นคำตอบที่

จ๋าพ่อจำลายมือเราได้ดีใจไหม

ถ้าดีใจเราไม่เชื่อว่าดีใจ

แสดงความดีใจด้วยการหอมแก้มคุณพ่อสิครับ

เพราะฉะนั้นครอบครัวของคุณแม่หมูแก้วได้รับทุนไปต่อชีวิต

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจาก
เรื่องอำเภอขุนยวมครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตำบลใดมีจำนวนหมู่บ้าน
มากกว่าตำบลแม่ยวมน้อย ตำบลขุนย
จ้ะ ซึ่งน้าเนอนะครับ

ตำบลขุนยวมซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก

นี้นะลุ้น ลุ้น

โอ้เฮ้ย
เมืองปอนนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ขุนยวมมีเพียงหกหมู่บ้านเองนะ
เมืองปอนมีสิบหมู่บ้าน
แม่ยวมน้อยมีแปดหมู่บ้าน
แม่กิ๊มีห้าหมู่บ้าน
แม่อูคอมีหกหมู่บ้าน

กับเรื่องนี้ที่ผมกำลังจะเฉลย
อยู่กับคำถามเรื่องนี้ครับ
เรื่องโรงเรียนขุนยวมวิทยาครับ

หมายเลขโทรศัพท์สามตัวสุดท้าย
ของครูยอดทรัพย์คือ

เงินแสนกลับไปบ้านนะครับ

ผิดครับ

หมายเลขโทรศัพท์สามตัวสุดท้ายนะครับ
แปดศูนย์แปด เพราะฉะนั้นวันนี้ครอบครัวของแม่มูแก้วจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้รับทุนไปต่อชีวิตวันนี้
แม่จะเอาเงินหนึ่งหมื่นบาทนี้ไปทำอะไรก่อนครับ

ก็คืออยากให้เก็บไว้เป็นค่ารถค่าเดินทางเวลาที่ลูกไปโรงเรียนเพราะว่าน้องจะได้มีคุณภาพในการศึกษา
ค่ะ แต่สิ่งที่เห็นเลยเนี่ย ผมเห็นความรักในครอบครัว แล้วก็รู้เลยนะฮะคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวกลับไปเนี่ยหวาน ค่ะ
อย่าลืมสอนการบ้านแม่นะลูก ทุกวันนะ แต่ ไม่ได้พูดเฉยๆลูกทีมงานนี่ เราแค่พูดไปเปรยๆเองนะฮะ ค่ะ ค่ะ
โถพระคุณพระเจ้าพระคุณลุงช่องขับรถไปซื้อแบบการเรียนมามีของขวัญมามอบให้ด้วยในวันนี้ไหนเอามาสิครับ
ของขวัญเล็กน้อยจากทางรายการนี่ นี่ตอนไปนะแม่นี่หนวดมันยังไม่ขึ้นเลย
นี่คือแบบเรียนพื้นฐานนะลูก หนูเอาไปใช้ที่บ้าน นะครับ มีแบบคัดไขให้ด้วยเนี่ย
มีคัดทั้งสละทั้งอะไรเลยนะลูกสะกดไปตัวทีทีละคำแต่เอาเอาเอาพยัญชนะให้ได้ก่อน
นี่คือน้ำใจเล็กน้อยจากทางทีมงานเรานะครับ
น้องทีมงานอุตส่าห์ไปซื้อมาให้แม่ พ่อ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับในครอบครัวนะ

คุณผู้ชมครับความรักของแม่ คือผ้าห่มที่ทำให้ลูกอบอุ่น และความกระตัญญูของลูก ก็คือหยาดน้ำฝนที่ทำให้คนเป็นแม่ชุ่มชื่นหัวใจ
เรื่องราวดีแบบนี้ผมต้องขอขอบคุณครอบครัวที่มาจากจังหวัดแม่ห้องศรนะครับเขาเดินทางมาไกลมากแต่ถ่ายทอดเรื่องราวดีแบบนี้
เรื่องราวของครอบครัวแม่หมูแก้วให้กับพวกเรา พวกเราต้องย้อนกลับมาดูตัวเราแล้วนะครับว่าเราเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่หรือยัง
และคนเป็นพ่อเป็นแม่ เมตตากับลูกๆมากพอหรือยังเป็นกำลังใจกันนะครับขอบคุณล่วงหน้าครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณเพียงส่งเรื่องราวของคุณมาที่ เฟซบุ๊ก เกมต่อชีวิตพบกับผมและคำถามสี่ข้อ
ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาททุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิตวันนี้สวัสดีครับ
โอกาสที่เราจะมาที่นี่ก็ยากลำบากหนทางไปมาลำบาก เงินที่ได้ก็จะเอาไป ก็ใช้หนี้บ้างแล้วก็เป็นต้นทุ
ในการเรียนค่ะ และเงินที่ได้ทุกบาททุกสตางค์มันมีค่าสำหรับครอบครัวเรามากค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ